คุณผู้ชมค่ะมาเลยค่ะวงการลูกทุ่งมาเดี่ยวก็ดังแต่มาคู่พากันปังกว่า
ถ้ายิ่งเป็นพี่น้องกันด้วยแล้วก็จับมือกันปังจะมีคู่ไหนกันบ้าง
เริ่มกันที่ซุปตาลูกทุ่งนะคะกุ้งสุธิราช
มีน้องสาวนะจ๊ะน้องสาวแห่งบ้านวงเทวันไม่ว่าจะจับมือกันร่ายรำ
ส่งเสียงร้องอ้อนบนเวทีลิเกก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของเรา
พ่อยกแม่ยกค่ะไม่ได้เรียกแค่เสียงกรี๊ดนะคะมาลัยน้ำใจเนี่ยมาเต็มเลย
กุ้งสุธิราชวิวิรดาวงเทวันเป็นยังไงแพ็คคู่
แล้วไม่ได้เป็นแค่พระเอกนางเอกลิเกคุณผู้ชมที่พากันปังนะ
พอมาอยู่ในบทบาทของนักร้องก็เรียกยอดวิวสุดปังเหมือนกันค่ะ
เห็นได้จากเพลงล่าสุดของทั้งคู่มีชื่อว่าคุ้นเคยไม่เคยคุ้นค่ะ
ต้องบอกเลยว่าจับมือกันพาเพลงนี้ปังมากเลย
ปล่อยไปไม่กี่วันตอนนี้ยอดวิวปลาไปครึ่งล้านแล้วคุณผู้ชม
และถ้าพูดถึงพี่น้องที่แท็กทีมกันดังแล้วไม่พูดถึงคู่พี่น้องขาแดนซ์คู่นี้ไม่ได้เลยค่ะ
สำหรับสองสาวเจ้าเหนือกระแตกระต่ายอาสยามเจ้า
ที่บอกเลยว่าเรื่องเสียงเรื่องความแซ่บบ่มีไผ่ยอมไผ่เลยเพราะสำหรับสาวกระต่าย
ถึงแม้ว่าจะเป็นสาวเจ้าเนื้อเนาะแต่การออกสเต็ปแดนซ์นี่บอกเลยว่าพลิ้วไม่แพ้พี่สาวเลยสักนิดเดียวค่ะเห็นได้จากใน เอ็ม วี ที่ทั้งคู่แสดงร่วมกัน
อย่างเพลงเมรีอะคุณโอ้โหเห็นแล้วลุกก็อยากจะมาแบบ ลุกขึ้นมาเต้น ทั้งคู่เลย
กับพวกนางเหมือนกันเนาะค่ะและล่าสุดนะคะทั้งคู่เนี่ย
กลับมาทำเพลงร่วมกันอีกครั้งด้วยการนำเอาเพลงรักแท้ในคืน
หลอกลวงมาคับเวอร์ใหม่ที่บอกเลยว่าพลังเสียงของคู่นี้
ไม่มีใครยอมใครจริงจริงและทั้งคู่ก็ยังร่วมกันถ่ายทอดอารมณ์
การแสดงผ่านเอ็มวีได้อย่างสุดยอดด้วยค่ะ สุดยอดเลยพี่น้องคู่นี้นะคะ
ปิดท้ายกันที่คู่นี้กันละกันนะคะลูกทุ่งคู่หมอลำ
แห่งค่ายแกมมี่โกดอกอ้อทุ่งทองอาการตองทุ่งเงิน
เรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำขวัญใจชาวอีสานขนาดแท้เลย
ซึ่งเป็นพี่น้องที่ห่างกันถึงสิบเอ็ดปีเลย
โดยพี่ดอกอ้อทุ่งทองเดินเข้ามาเฉิดฉายจับไมค์ร้องเพลงก่อนนะคะ
แล้วก็ด้วยความเป็นพี่น้องกันไงเชื้อไม่ทิ้งแถวอยู่แล้ว
ก้านตองก็ได้เดินตามพี่สาวเข้าสู่วงการเพลงมาแบบติดเลย
โดยครูสลาค่ะจับทั้งคู่มาร้องเพลงร่วมกันครั้งแรก
กับเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ชั่นที่ทั้งคู่นั้นถนัดก็คือหมอลำนั่นเองค่ะ
จากนั้นค่ะทั้งคู่ก็มีเพลงร่วมกันออกมาให้แฟนได้ม่วนได้ฟังกันอีกมากมาย
รวมทั้งซิงเกิลเดี่ยวของแต่ละคนด้วยนะคะเรียกว่าจับมือกันดังเปรี้ยงปร้างไปเลย
ล่าสุดคุณผู้ชมทั้งคู่เนี่ยหวนกลับมาทำงานผลงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
กับเพลงที่มีชื่อว่าแพ้คนใส่ใจ ซึ่งเพิ่งปล่อยไปวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ
เหล่าแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมผลงานของทั้งคู่นะแบบรัว
เรียกว่าแฟนๆเนี่ยนะทำตามเสียงเรียกร้องไปเลยน่ารัก จริงๆนะคะพี่น้องคู่นี้อืม
ใช่ค่ะอย่างที่บอกเนาะจับมือกันดังจับมือกันปังทุกคนเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ